คุณผู้ชมครับไปต่อเรื่องของโชคลาภกันหน่อยนะ
เราก็ต้องบางทีก็ต้องพึ่งโชคพึ่งลาบแบบนี้แหละ

วยอำเภอวัดสิงห์ครับชัยนาฏคึกคักเลยนะ
เสี่ยงโชคไปขอรูปปั้นจากนี่ไอ้ส้มฉุนครับ
ช่วงนี้ก็มาตรการโควิดสิบเก้าเข้มข้นหน่อยนะฮะ
วัดอนุญาตให้เข้าได้เฉพาะพื้นที่ลานไอ้ส้มฉุนกว้าง
เท่านั้นเป็นพื้นที่โล่งนะฮะอากาศค่อนข้างถ่ายเทดี
แต่ด้านบนสารานั้นปิดชั่วคราวไว้ก่อน
ส่วนวิธีการขอทำยังไงล่ะจุดทูปสิครับ
จุดทูปขอไอ้ส้มฉุนพารวยเลยครับ
ลุ้นเลขก้านทูบสิฮะเอาไปเสี่ยงโชคกันเอง
คนดวงดีเขาบอกว่าคนที่เขาได้นะ
ได้มาแล้วสามสิบงวดเจ้าพระคุณเอ้ย
อันนี้ก็ส่องกันใหญ่เลย

อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมมีชาวบ้านนะครับ
นางสาวอริสราบุตรเงินนะครับ
ท่านเป็นเซลล์ขายรถอายุสามสิบสองปี
เอาเครื่องเส้นไหว้ไปเพียบเลยไปแก้บนไอ้ไข่สามนคร
แล้วก็จุดประทัดหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนัดน่ะ
เสียงดังสนั่นหวั่นไหวครับคุณผู้ชมฮะแบบนี้แหละครับ
นางสาวอริสลาเล่าบอกว่ามาจากกรุงเทพมหานครครับ
ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา

ขอไอ้ไข่นะขอให้หนูเนี่ย

ปรากฏว่าได้พรจริงสมใจครับคุณผู้ชมครับ
เธอบอกว่าเดือนหนึ่งนะยอดขายหกถึงเจ็ดคันบางเดือนถึงสิบคัน
โอ้โหรับเละฮะจึงมาแก้บนในวันนี้
แล้วก็ยังได้เลขปลายประทัดนะครับ
เอาไปเสี่ยงโชคในงวดกลางเดือนนี้ด้วยนะครับ
หลังจากเธอโชว์นี่แหละครับเลขปลายประทัดให้ดูแล้วนะฮะ
เธอยังไปหาซื้อลอตเตอรี่ตามแผงต่าง
ได้ไปอีกร่วมห้าสิบฉบับครับ
เออขอไอ้ไข่ทีไรรู้เรื่องนะคะเช่นเดียวกับที่วัดปางมะกง
อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะชาวบ้านก็ไปขอพรจากไอ้ไข่โคตรเศรษฐี
แล้วก็เจ้าแม่สบายเงินสบายทองเป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองสองพี่น้องเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่ามีเคล็ดลับในการขอพรนะขอพรให้สำเร็จสมปรารถนาก็คือ
กระซิบข้างรูปปั้นเสร็จแล้วก็มาบอกกับเจ้าแม่สบายเงินสบายทอง

โชคได้ลาบดังหวังนะคะสำหรับไอ้ไข่โคตรเศรษฐีทางวัดเนี่ย
นำมาจากวัดทัพไซอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
หลังจากที่ปลูกเสกแล้วถือว่าเป็นไอ้ไข่ที่มาอยู่ทางภาคเหนือบนดอยสูง
แน่นอนนะคะไอ้ไข่ก็ได้ชมทิวทัศน์ความสวยงามด้วยนะคะ
ไข่น่าจะชอบนะครับ